นี้ขอพาไปดูเรื่องราวของคุณยายสู้ชีวิตท่านนี้

คุณยายเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณตาสองคนนะคะ

นำซ้ำคุณตายังป่วยด้วย
คุณยายต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว
เรื่องราวของคุณยายอำพันธ์จะเป็นยังไง

เหนื่อยกายนะแต่ไม่เหนื่อย

หมดแรงนั่นแหละ หกสิบจ้า ทำ
โรงงานทอผ้าก่อนเดี๋ยวนี้เครื่องมันทับเครื่องมันทับข้อมือแขน
ก็เลยออกเราออกมาก็มาเลี้ยงปลาสวยงามขาย
เลี้ยงปลาสวยงามเสร็จก็เลิกเลี้ยงเด็ก

ขายมาเรื่อยเลยตอนนั้นเข็นรถขายมา
แล้วนี่ไม่ไหวก็ตั้งร้านเนี่ยทำ
ร้านขาย พอขาย
เสร็จเนี่ยนะยายกลับมาอาบน้ำอาบท่าเสร็จ

พอบ่ายแล้วตื่นมาทำนู่นทำนี่เตรียมไว้
พอตื่นมาตีสามครึ่งก็เตรียมแกงเตรียมอะไร

มารสราชาอัศวินธรรมดา
กินเหล้าอะไรอย่างนี้แล้วแกเหนื่อย

ม่านหัวใจเนี่ยมันขาดหมดเลย แล้วก็ซ่อมรถไง

ลำบากมาเรื่อยเลยตลอดเลยตั้งแต่สาวยันแก่เลยยาย
บางทีไม่มีเงินเลยร้องไห้เลย
ทำยังไงจะได้สบายกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
บางทีนึกไปคิดไปคิดมาคิดไปก็เท่านั้นแหละ

ทำใจสู้เนี่ยทำของขายอย่างนี้ดีกว่า
ยายมีความสุขกับการขายของนี่แหละ

ออกไปนะเขาไม่รังเกียจยายเลยนะเขารักนั้น
เขาห่วงก็บอกเออไปดีล่ะเดินระวังจะลื่นล้มอะไรอย่างนี้

แม่ค้าบางทีงงๆกลัวทอนผิดขอบคุณค่ะเอ้ยเจ๊เจ๊

อย่าไปท้อแท้เลยมีอะไรก็ทำไปสู้ชีวิตไป
แต่เผื่อคนขายของก็ให้สนุกกับที่เราทำไปนะ
อย่าไปท้อเลยท้อก็ไม่มีประโยชน์อะไร
เปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่

เป็นกำลังใจให้กับคุณยายกับคุณตาด้วยนะคะ
จริงความสุขของคุณยายก็เท่านี้แหละ

การที่คุณยายสามารถออกไปขายของได้นะคะ
ได้ออกไปขายของทุกวันนี้เป็นความสุขของแกอย่างหนึ่งแล้วนะ

ใช่สำหรับใครที่อยากจะไปอุดหนุนกับข้าวของคุณยายนะคะ
บอกพี่กัดนะคุณยายขายอยู่ที่ซอยลาดปลาเขาสี่
แขวงจราเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพ

มีโอกาสเนาะแวะเวียนไปช่วยอุดหนุนคุณยาย

เพราะว่าทีมงานเราบอกว่ากับข้าวของคุณยายอร่อยจริงนะคะคุณผู้ชม
หรือโทรไปสอบถามคุณยายได้ก่อนนะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า หนึ่ง หก สาม หนึ่ง จ้าคุณยายรับทำบายสีด้วยนะคะ
ใครสนใจอยากจะว่าจ้างอะไรต่างโทรไปคุยกับคุณยายได้เลย